เป็นเหตุการณ์กระทบกระทั่งระหว่างพี่วิน
พี่วินรถจักรยานยนต์กับแกรปไบท์
อาทิตย์ที่แล้วมีคลิปคลิปหนึ่งออกมา

มาทับลายไดมอนด์กันไม่ได้นะแถวนี้นะ

แถวซอยจุฬาเก้านะคะ

แต่ว่าอันนี้ถึงขั้นกระทบกระทั่งกัน

เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่าย
เมื่อวานนี้เองนะคะนายวัลลบแสงนอกรถ
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างหมายเลขหนึ่ง

เพราะว่าพื้นที่นี้ตัวเองรับผิดชอบอยู่

เนื่องจากจุดนี้มีวินรถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่แล้ว
มารับผู้โดยสารแต่ย้ายจุดไปอีกสักนิดนึง

ตัวเองก็เลยเห็นแบบนี้ก็เข้าไปตักเตือนอีกสักทีหนึ่ง

เพราะว่าในวินวินหนึ่งเขาจะมีกันหลายคนใช่ไหมคะ
มีวินคนหนึ่งที่เข้าไปร่วมตักเตือนด้วย
ก็คือนายอิทธิพงศ์สังคพัฒน์

บอกตัวเองเข้าไปห้ามปรามแกรปไบท์
โดยเล่าว่าตัวเขาเองอยู่ที่วินจุดนี้
ส่งผู้โดยสารเสร็จเห็นเหตุการณ์ก็เลยเดินเข้าไปหา
แกรปว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะ
หลังจากนั้นก็เกิดการโต้เถียงกันนะคะ

นายอิทธิพงศ์ได้ผลักไปที่หมวกกันน็อก
จากนั้นแกรปไบท์สวนคืนค่ะด้วยการถีบรถจักรยานยนต์ของนายอิทธิพลจนล้มเลย
ทำให้ตัวเขาได้รับบาดเจ็บไปรักษาที่โรงพยาบาลจุฬา
และนอกจากบาดเจ็บรักษาแล้วเขาบอกได้เข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ เหตุการณ์เป็นไงบ้างครับ
เราก็ไปตักเตือนว่าอย่ามารับนะเรามีวิน
เขาก็ บอกผู้โดยสารเออขอขอให้ผู้โดยสารลงนะ
ผู้โดยสารก็ลงโดยโดยดี
มารับผู้โดยสาร คนเดิม คนเดิม
แต่ไม่เชื่อฟังในเหตุการณ์ที่เราตักเตือนไปแล้ว

ที่น้องไปตีหมวกกันน็อก
ตีหรือเปล่า ใช้ผลัก ไม่ได้ตีผลัก พอดีผมขี่รถผ่านไป
ผู้โดยสารลงแล้วผมขี่รถผ่านไป
ทีนี้ผมจะกินข้าวผมเห็นวินมอไซค์แก๊ปคันนั้นน่ะ

ผมก็เลยขับเข้าไปเฮ้ยรับไม่ได้

คุณผู้ชมคิดเห็นกับเรื่องแบบนี้ยังไง

ประเด็นอะไรก็ได้นะ เรื่องของอ่า เออเออ อยากให้คุณผู้ชมแชร์มา
ราคาเรื่องของความเหมาะสม
หรือเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันคุณผู้ชม

ตัวเองหลังจากที่เจ็บแล้วแบบนี้ก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรนะ

ป้องกันการเกิดแบบปัญหาแบบนี้ขึ้นมาอีก
อันนี้เป็นนามสมมุตินะเราก็ได้ไปพูดคุยกับเขาเหมือนกัน
เล่าให้ฟังบอกวันนั้นน่ะหลังจากออกไปรับลูกค้า
ทางวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเขาก็ไม่ให้รับ
อันนี้เล่าลักษณะคล้ายกันเขาก็บอกไม่ให้รับ
ก็เลยขับออกไปจนถึงจุฬาซอยสิบสอง
ลูกค้าโทรศัพท์ออกมาอีกบอกพี่กลับมารับจุดเดิมได้ไหม
แต่ว่าหนูว่าไปด้านหลังอีกสักนิดนึงเลยไปอีกสักนิดนึง
ก็บอกให้ออกไปรับที่มันห่างออกไปแล้วนะ
แต่ทีนี้รถจักรยานยนต์รับจ้างเขาเห็นอีก
เขาก็ตามเขาก็ตามมาอีกนะคะแล้วก็กลับมาตบศีรษะ
ตัวเองก็เลยใช้ขาไปถีบรถจักรยานยนต์เขา
แต่ก็ไม่ได้หยุดดูนะเนื่องจากมีรถจักรยานยนต์รับจ้างขี่ตามมาอีก
จึงไปส่งผู้โดยสารให้เสร็จ
และกลับไปที่สนปทุมวันเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา

เห็นแล้วล่ะว่ารถจักรยานยนต์เขาล้มแต่ไปส่งผู้โดยสารก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมา

พี่เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ว่าเริ่มต้นมันเกิดเหตุการณ์ไงบ้างครับ
ครับแล้วก็นะครับผมคือผมไปรับผู้หญิงครับผม
ก็เคยคุยคุยกันมาแล้วนะครับผม
แล้วก็เขารับด้านหน้าปุ๊บโอเค
วินกลับมาดักหน้าผม ผมก็บอก

ผมก็ปล่อยให้เขาลงไป

สี่ครับผมรับรับปุ๊บ
วินขับรถตามมาครับผมแล้วก็ตีหัวผมครับผม
แล้วผมก็ป้องกันตัว แล้วก็ถีบรถเขาล้มครับผม แล้วก
ผมก็ไม่ได้จอดดูอะไรเขานะครับเพราะว่ายังมีวินขับตามมาอีกครับผม
เรื่องราวประมาณนี้ครับผมผมก็ต้องการป้องกันตัวนะครับผม
คนบ้าอะไรครับอยู่ดีๆจะมาถีบวินเล่นเหรอครับมันไม่สนุกนะครับผม

จากที่เขากลับมารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
เขาก็บอกได้ช่วยค่ารักษาพยาบาลด้วยนะ หนึ่งพัน บาท
เสียค่าปรับไปเรียบร้อยแล้วก็คือ
ปรับขับรถผิดประเภท สามร้อย บาทค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฝ่ายที่รับผิดชอบนะ
ทางด้านกฎหมายทางด้านขนส่งต้องลงมาดูจริงจัง
ไม่ใช่ให้คนที่เขาทำอาชีพนี้ทะเลาะกันเอง

แต่ประชาชนเขาไปเลือกใช้แบบไหนก็ได้ไง
จริงแล้วกฎหมู่จะอยู่เหนือกฎหมายไม่ได้
ยุคนี้รัฐบาลคอสชคุมโดยทหาร
ไม่แน่ใจว่าร้อยรอสอที่เขาไปดูเรื่องของผู้มีอิทธิพลวิน มอเตอร์ไซค์รถตู้เคยดูไปก่อน
อันนี้ยังมีไหมคะถ้าเกิดมีช่วยหน่อยนะคะช่วยดูหน่อย
ให้มันเคลียร์ว่าอะไรได้อะไรไม่ได้อะไรผิดอะไรถูก
ใช้บริการจะได้แบบใช้อย่างสบายใจ

แล้วทีนี้กราฟไบท์จะทำยังไงอีก
ก็ต้องแก้ทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะคะ